ก็ได้เข้าพิธีสมรสไปแล้วนะครับ
แล้วก็มีบรรยากาศในงานฉลองพิธีมงคลสมรสด้วย

ขวัญใจคนไทยนะครับพี่แหลมศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่น
แล้วก็น้องจ๊ะจ๋าคนหลังสวนชุมพรนะครับ

แต่ว่าเหนื่อยแต่ก็มีความสุขครับผม
ฮะก็วันนี้ผมก็รู้สึกดีใจครับ
ที่น้องจ๋าที่อยู่ด้วยกันมาตลอด
แล้วก็พี่ก็รู้สึกดีใจมาก
ก็ความรู้สึกวันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะ
แล้วก็ดีใจมากที่มีแขกผู้มีเกียรติมาร่วมงานเยอะมากค่ะ
ขอบคุณนะคะที่เลือกหนูมาเป็นภรรยา
และหนูก็สัญญาว่าหนูจะทำหน้าที่ภรรยาอย่างดีที่สุดค่ะ
ถามพี่แหลมนะ ระหว่างอัลคาฮาร์ด เอสตาด้า กับน้องจ๋า

ผม ถ้าพูดไปก็น่าจะเป็นน้องจ๋าครับน่ากลัวที่สุดครับตอนนี้
ครับผม ตอนนี้เอสตาด้ากับอัลฮาร์ดชิดซ้ายไปเลยตรงนี้นะ

ไม่กลัวใครครับผมแต่กลัวเมียคนเดียว

อนาคตจะมีลูกสักกี่คนแล้วจะกลับมาใช้ชีวิตที่ชุมพรอยู่กรุงเทพหรือว่าอยู่ที่ศรีสะเกษ
ค่ะอนาคตก็พี่แหลมเขาวางแผนไว้ว่าอยากจะมีลูกสักสามคนนะคะ
แล้วก็ต่อไปก็จะกลับมาอยู่ที่บ้านค่ะ

ชุมพรค่ะ
อยากเป็นเขยชุมพรสุดท้ายผมพูดกับพี่สั้นเลยนะว่า
พี่ไปต่อยที่อเมริกาทำให้คนทั้งโลกรู้จักเมืองไทยมากขึ้น

ผมดีใจแทนคนชุมพรที่ทำให้คนทั้งประเทศรู้จักจังหวัดชุมพรมากขึ้นนะครับ
ผมขอให้ทั้งคู่มีความสุขนะครับ
แล้วในอนาคตผมคงจะหาคู่แล้วแต่งงานเหมือนกันเพราะว่าอยากมีความสุขเหมือนพี่แหลมนะครับ
เอกพลบำรุงไทยถ่ายภาพผมเอกชุมพรรายงานครับ แสดงความยินดีกับเจ้าแหลมด้วยนะครับ